สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันเป็นสัตว์แสนรู้มีความรู้เยอะจริง
คือบางทีนะเราพูดอะไรออกไปอย่าไปคิดนะว่าสุนัขหรือแมวของคุณมันไม่รู้
บางทีมันรู้ภาษาคน แล้วมันจะมีอาการอย่างนี้เลยล่ะครับ ใช่
ใครวะอยากตีหมาจังเลย ตีหมาจัง
เอ้าคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากตีหมาจังเลย
หมานี่รู้เรื่องนะหันมาบอกว่าเออก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับ
เป็นยังไงมันรู้เรื่องนะ
นั่นสิ มันพร้อมจะไฟ่อยู่แล้ว

เห็นอ้วนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะงับขาให้ล่วงเลยนะจะบอกให้

ดูเห็นไหมแยกเขี้ยวแล้ว
มันดูน่ากลัวตรงไหนเดียวจริง

มันดูน่ารักมันดูแบบมันดูตกใจอะ
คงจะตกใจมากกว่าสุนัขเวลามันนอนน่ะเนอ

บีเกิ้ลนี้น่าจะขยายไซส์ไป

แต่เป็นช่วงโควิดแหละค่ะอาจจะเป็นไปได้

บีเกิ้ลก็เลยกินกับนอนอย่างเดียว